เรื่องของโค โควิด

โควิดสิบเก้าเนี่ยมันอันตรายจริง
ไม่ว่าจะคนเนี่ยเราก็ต้องกลัวกันอยู่แล้ว

โคก็กลัวโคนะ

โคโคจริง
นี่ครับไม่มีอย่างอื่นผสมเลย
โคหรือว่าวัวก็กลัวโควิด
ใส่หน้ากากอนามัยด้วย

เดินมานั่งแน่งนี่ใส่หน้ากากป้องกันเอาไว้ด้วย

จริงเหรอ ต้องยังไงหน้ากากอะไรกันแน่
ผมเห็นแบบนี้แล้วผมก็อดขำไม่ได้จริง

มันเป็นตะข่ายที่ป้องกันเอาไว้ไม่ให้น้องวัวเนี่ยไปแอบเล็มย่าข้างทางหรือว่าไปกัด
กินต้นมงต้นไม้ของข้างบ้านเขาเออไม่งั้นเดี๋ยวมันกินไปทั่วกินไปเรื่อยชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะบางคนเขาปลูกหญ้าหรือปลูก ของชาวบ้าน
ต้นไม้อะไรเอาไว้ริมรั้ว แล้ว วัวหรือว่าโคมันไม่รู้ ค่ะ
มันก็ไปเล็มกินของเขาเสียหาย
นี่ไงก็เลยต้องใส่แมสแบบโคโค
กันเอาไว้ไม่ให้โคไปกินอย่างอื่นโคคูคู

หน้ากากแมสแบบสไตล์ของน้องวัว

แต่ป้องกันไม่ให้น้องไปแทะเล็มย่าของชาวบ้าน
ป้องกันโคกินแทนนะคะ ครับ